สวัสดีเจ้าป้านิดหนึ่งเจ้าป้ากอกล้วยนะคะ
คอกล้วย ยืน

มันฝังลงไปในพี่นะ

ตอนนี้บอกตรงว่าอายมาก
นี่

เย้
ใครแน่ฟังนั่งสมภูมิสำหรับวังพอดวงอันชับจุดโมง
ร้องดีมากผัวขาอุ้ยตายแล้ว
คุณยิ่งยงร้อง